สะพานช้างโรงสีคือสะพานข้ามคลองคูเมืองเดิมที่มีมาตั้งแต่รัตนโกสินทร์อยู่บริเวณด้านหลังกระทรวงกลาโหมใช้เป็นทางเดินของ
ช้างจึงมีลักษณะแน่นหนาแข็งแรงซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับโรงสีข้าวของช้างหลวงคนสมัยก่อนจึงติดปากเรียกกันว่า
มีการซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงหลายครั้งซึ่งครั้งสำคัญเมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
โปรดให้บูรณะใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแบบลาด
ราวสะพานเป็นลูกแก้วปูนหล่อ
ปลายราวสะพานทั้งสี่มุมประดับด้วยหัวสุนัขซึ่งตรงกับปีจอ
หรือปีประสูติของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน